เพื่อคนไทย
กลับมาช่วงสุดท้ายครับกับรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะฮะ

จะมีอยู่ในมือถือส่วนตัวจริงเลยนะครับ
เริ่มจากใครจะเผาแฟนตัวเองก่อนดี

อ่ารูปแรกนะฮะที่เราจะมาอวดนะครับ

ตอนนี้คลอดได้ประมาณสองสัปดาห์
แล้วเขาช่วงนั้นเขาก็ทำงานเหมือนกัน

เขาไม่มีเวลาที่จะได้กลับไปหาลูกเลย
พอครั้งนั้นที่เขากลับไป
แล้วเขาก็ถ่ายรูปลูกกับเขาก่อนเลยอันดับแรกค่ะ
เอาละครับลูกนี้

หนุ่ยและลูกสาวน่ารัก

ครับเป็นพ่อภาพที่คุณพ่อนะฮะอยู่บ้าน
แล้วก็ให้ลูกสาวนะครับ

นี่นะฮะ จะเห็นนะครับมุมล่างนี้นะฮะ
วีดีโอคอร์นะครับให้กำลังใจกันจากไหนฮะจำได้ไหม

เวลาที่เขาเหนื่อยเวลาที่เขาต้องการกำลังใจอย่างนี้ค่ะ

แล้วเขาก็จะดีใจแล้วก็รู้สึกดีค่ะ
มีพลังนะฮะกลับไปสู้ศึกต่อ
มีพี่แฟนคับอีกคนเนี่ยเขาแอบถ่ายให้ค่ะ
ก็รู้สึกแบบเหมือนดูแลเขาทุกอย่างอะค่ะ อ่าฮะ
อันนี้เก็บกำลังเก็บของให้เขา

นี่แน่

เพิ่งได้ค่ะเพิ่งซื้อกล้องมา

ไปแพร่ระบาดนะครับกลายเป็นนักฟุตบอลไทยตอนนี้

กล้อง ใช่ เห่อ กล้อง ค่ะอันนี้เป็นหมาที่เขารักค่ะ
หมาที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเด็กอีกครั้งเลย

เพลงกำลังได้ที่เลยกำลังมัน
พูดยูแอนซั๊บพูดยูแอนซับ

เขาเห็นก็เลยแบบปัดกล้องนะครับไม่ให้ถ่ายนะฮะ

เก็บมาฝากนะฮะเห็นมุมมองน่ารักนะครับ
ของเก่งเวลาพักผ่อน
เรื่องราวความรักของทั้งแจนและออม

แต่คู่รักยังไงก็แล้วแต่

แต่ผมอยากรู้เหลือเกินว่า

และกลับมาเข้าใจกันได้อย่างไร

เจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกท้อ
เขาให้กำลังใจกันอย่างไร
แล้วเรามาเป็นแฟนนักบอลเนี่ย
มันเกิดปัญหาจากการเป็นนักฟุตบอลของเขาบ้างไหม
คือบางเรื่องออมก็ยอมรับค่ะว่า
ออมมีแบบน้อยหรือว่าแบบน้อยใจอย่างนี้บ้าง

อย่างเช่นเรื่องที่ออมจะต้องคลอดลูกแล้วเขาต้องไปทำงาน
ส่วนนั้นออมก็เข้าใจว่าเขาต้องไปทำงานนะ

คือช่วงนั้นคือช่วงจังหวะที่ถ้าไม่แต่งช่วงนี้ก็คือ

ไปทำงานคือเหมือนแบบว่ายังไงอะคะ

คือจะแต่งงานยังไม่มีเวลาเลย

ฟิกวันนี้โชคดีวันนี้วันนี้คือวันดีเวลานี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาก็จะนั่งรถกลับมาจากกรุงเทพ
เพื่อที่จะดำเนินเรื่องสมรสแล้วก็ดำเนินเรื่องการแต่งงานนะคะ
แล้วก็พอแต่งเสร็จปุ๊บก็คือกลับเลย
อีกวันก็เก็บกระเป๋ากลับเลยไม่ได้อยู่ไม่ได้ฮันนี มูนไม่ได้อะไรนะ ไม่มี ใช่
การที่เราใช้ชีวิตคู่เนี่ย เวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ครับ
แต่ความเข้าใจกันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า
เพราะว่าทุกวันที่เขาอยู่กับเราเราก็อยู่กับเขา
ถ้าเขาทำอะไรแล้วมันเป็นสิ่งที่มันดีสำหรับตัวเราและตัวครอบครัว
มันก็จะเป็นสิ่งที่โอเคเสมอค่ะ
เขาทำหน้าที่เพื่อชาติมันก็เหมือนช่วยช่วยเราด้วยทำหน้าที่กับตัวเรา
ทำให้ครอบครัวมีความสุขทำให้ประเทศชาติมีความสุขออม
แฟนบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเวลา
ไอ้ที่ไม่มีเวลาเนี่ยครับก็เพราะว่าทำภารกิจเพื่อชาติแต่หัวใจเพื่อเธอ

คือแฟนเราก็ทำหน้าที่เหมือนกัน

แฟนนักบอลทุกคนก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันหมด
เวลามีปัญหาเราก็จะคุยกันบ้าง อย่าง ใช่

ก็จะแบบเฮ้ยเหมือนกันพี่

คือเราก็ใจเดียวกันนะคะ

วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากๆเลยนะครับ
นะฮะคุณแจนแล้วก็คุณออมนะครับ

โมงตรงทางไทยรัฐทีวีนะครับ

ครับวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ

อันสำคัญของนักฟุตบอลทีมชาติไทย

ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาทั้งที

ซึ่งวันที่เราถ่ายทำรายการกันนั้น

กำลังจะลงสนามในแมตช์สำคัญพอดี
เราขอลาท่านผู้ชมไปด้วยโมเมนต์ที่สุดแสนจะประทับใจ

พี่แท่งหล่อไหมหรอหล่อกว่าเก่งอะ

นะฮะเก่งก็บอกว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ

คะ อ่าหันหน่อยหันหันกล้อง อ๋อครับก็อยากจะฝากอ่าแฟน
บอลชาวไทยครับ ไม่ว่าจะ

บ้านหรือติดตามมาเชียร์ที่อินโดนีเซียครับผมก็อยากจะพวกเราเนี่ยก็อยากจะทำให้แฟนบอลมีความสุขโดยที่ลงไปเล่นแล้ว พวกเราจะเล่นให้เต็มที่แล้วเพื่อความสุขของแฟนบอลแฟนบอลชาวไทยครับผม

ไทยแลนด์ สู้สู้สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้

แฟนบอลชาวไทยทุกท่านแล้วก็ทางไทยรัฐทีวีเองครับผม
ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่ให้มีความสุข
แล้วก็กลับมาทำงานอย่างเต็มที่
แล้วก็อยากจะให้ไปไหนมาไหนก็ขับขี่อย่างปลอดภัย
แล้วก็มอบความสุขกลับมาให้กับตัวเองด้วยครับผม
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
เที่ยวให้สนุก แล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่าครับ
ก็มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ครับ
ไทย